พาคุณผู้ชมไปที่วัดบ้านเพชรอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง

คือก่อนหน้านี้เขามีปัญหาก็คือนกพิราบจะบินเข้ามาในสาราการประเรียนใช่ไหมคะ
แล้วก็มาถ่ายอุจจาระถ่ายมูลทิ้งไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ
หลายวัดก็จะเป็นแบบนี้เนอะบรรดาจัวอะไรแบบนี้ด้วย
ก็ต้องติดตะแกรงอะไรมันก็ไม่สวยงาม

ม่านโซ่โอ้โปร่งโล่งสบายตาเลยค่ะ
ไม่คือว่าถ้าเป็นพวกหน้าต่างอะไรอย่างนี้

แต่ถ้าเป็นประตูนี้เอายังไงกับเจ้านกดีนะ

หรือว่าปิดประตูเหล็กไปเลยไหมก็ไม่ได้อีก
นั่นไง มันต้องโล่งๆใช่ไหมคะ สารามันต้องเปิดไว้ไง
คนเดินเข้าออกสบายเวลาคนไปทำบุญอย่างนี้
ก็จะได้เข้าไปแบบสะดวกสบายด้วยนะคะ
ออทีนี้คุณก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไป

เต็มพื้นเลยนะ มูลนกเต็มพื้นไปหมดเลย
วันดีคืนดีชาวบ้านที่เข้าไปทำบุญนะ
นั่งกำลังพนมมือรับพรรับศิลป์จากพระอยู่

มันมาถ่ายบนหัวก็มีจ้านะ
ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนกันมานานแล้ว
สุดท้ายหาทางออกเจอแล้วค่ะ
แสงสว่างที่ปลายอุโมงด้วยม่านโซ่แบบนี้นะคะ

ค่ะนี่แหละค่ะเป็นประตูป้องกันนกพิราบ
ที่บินเข้ามาภายในสาราการประเรียนนะคะมาขับถ่าย

เปลือเปื้อนเต็มรอบสาราการประเรียนนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนกันมานานนมแล้วทำไงดีล่ะ
ก็เลยคิดหาวิธีแก้ปัญหาแล้วก็ป้องกัน
ไม่ให้นกพิราบบินมาเกาะภายในสาราการประเรียน
ก็เลยเอาล่ะคิดวิธีใช้ติดตะข่ายลูกกลงเหล็ก
ติดไว้รอบสาราการประเรียนแล้วก็มีการติดโซ่เหล็ก
หลังติดม่านโซ่เหล็กไปแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่มีนกพิราบมาเกาะมาถ่ายตรงสาราการประเรียนอีกเลย
ก็เลยทำให้คนทำความสะอาดเนี่ยเขาก็ไม่ต้องมาเก็บกวาด
ล้างคราบมูลนกพิราบแบบนี้นะคะ
เรามีโอกาสไปสอบถามพูดคุยกับคุณสมนึกรอดชาวนา
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เดือดร้อนกันมานานแล้ว
นกพิราบมันบินมาเกาะมาทำรังบนสาราการประเรียนวัด
มาถ่ายเลอะเทอะเต็มไปหมดค่ะ
ต้องทำความสะอาดเก็บกวาดแบบทุกวี่ทุกวัน
เหนื่อยนะคุณใช่ฮะแล้วเวลามีงานบุญเนี่ยชาวบ้านเข้ามาในวัดเนี่ย
บางครั้งนกมันนะ ไปถ่าย บนศีรษะของชาวบ้าน ครับ

พอคุณสมนึกเนี่ยเขาบอกว่าได้ไปเที่ยวที่สวนนกที่จังหวัดชายนาฏ
ก็เลยเห็นเขาทำม่านโซ่เอาโซ่มาทำม่านกรงนก
ก็เลยเกิดไอเดียว่ามาประยุกต์ดีกว่า
ติดตั้งเป็นม่านโซ่แบบนี้นะคะตรงประตูทางเข้าสาราการประเรียน
พระท่านก็เปิดเข้าเปิดออกเดินเข้าสาราได้
ญาติโยมก็เดินเข้าสาราได้ ใช่
นะครับแต่ว่านกเนี่ยมันเปิดเองไม่ได้

คือโดยรอบเห็นไหมตรงที่เป็นหน้าต่าง
เขามีการติดตั้งลูกลงเหล็กเป็นตะข่าย
ส่วนประตูเนี่ยก็เป็นม่านโซ่แบบนี้นะคะ
ก็ยังดูแลเรื่องความสะอาดได้เป็นอย่างดีด้วย
หมดปัญหาเรื่องนกพิราบเข้ามาสร้างความเดือดร้อน
ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน
แล้วก็พุทธศาสนิกชนที่เขาตั้งใจดี